อันนี้ก็เรื่องบนท้องถนนค่ะขับขี่รถนะคะจะเปลี่ยนเลน
อะไรก็ตามบางทีการเปลี่ยนเลนกระทันหันเนี่ย
ทำให้เกิดเหตุรถชนแล้วเรื่องของการให้สัญญาณไฟก็สำคัญ
ค่ะ สาวคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์ค่ะเธอพยายามจะเปลี่ยนจากอยู่เลนซ้าย
แล้วไปเข้าเลนขวาเพื่อรอจะไปกลับรถ
แล้วรถที่เขามาทางตรงเลนขวาเขาก็ต้องขับเร็วอยู่แล้วใช้ความเร็ว

เฮ้ย โอ้ย โอ้ย

โอ้โห ขับรถ โอ้โฮ แรงเลยอะ เป็นไงคะ
คือเนี่ย เห็นไหมคือแค่เลนกลางเขาก็ หวาดเสียวว่าเขาจะชนแล้วนะเฮ้ย โอ้ย
แต่คือไปทางขวาเนี่ยใช่รถมาเร็วกว่าใช่
เหมือนพี่ปอพูดเลยว่าคือรถคันที่เขาจับภาพไปได้เป็นกล้องหน้ารถของเขาเองอะ
ลองนึกภาพถ้าเขาขับมาเร็วกว่านี้อาจจะเป็นเขาก็ได้ที่ชนหญิงสาวคนนี้ที่ขี่มอเตอร์ไซค์
ตัดสวนข้ามเลนมาแบบนี้จากซ้ายสุดไปขวาสุดแต่สรุปไม่ใช่เขาค่ะ
คันที่ชนคือคันที่วิ่งมาเลนขวารถกระบะคันนี้ ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมเห็นประกายไฟที่มันเกิดขึ้นบนถนนใช่ไหม
ตอนชนเสร็จเพราะว่าเขาลากรถมอเตอร์ไซค์และหญิงสาวคนนี้ไปด้วย ค่ะ
เธอบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะเสียงแตรนี่ดังสนั่นเลยทีเดียว
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองตอนห้าทุ่มครึ่งที่ถนนสุขุมวิทนะคะ
หน้าทางหลวงพัทยาใต้ที่จังหวัดชนบุรี อย่างที่บอกค่ะ
เกิดขึ้นตามคลิปภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลย คนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
กระเด็นไปเลยนะคะกระเด็นไปนอนแน่นิ่งอยู่ใกล้ใกล้ตรงจุดเกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่ไปถึงค่ะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล ผู้บาดเจ็บหญิงสาวคนนี้คือนางสาวภัคพัฒน์เขื่อนเก้าอายุ ยี่สิบแปด ปี
แล้วรถกระบะคู่กรณีเนี่ยคือยังชนอัดติดอยู่กับรถมอเตอร์ไซค์ของเธอเลยอะ
คนขับรถกระบะค่ะคือนายวีรยุทธ์หานประโคนอายุสามสิบสองปี
เล่าแบบนี้ว่า ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถกลับบ้าน
ขับมาทางตรงตามปกติอยู่เลนขวาพอมาถึงที่เกิดเหตุ
รถมอเตอร์ไซค์ของคู่กรณีเปลี่ยนเลนกระทันหัน
แล้วเขาบอกเขาเบรกไม่ทันจริงค่ะ
ผมมาตรงตรงพี่ ผมมาเลนขวาเนี่ยครับครับ
แต่มอไซค์เขาเปลี่ยนเลนครับ
แล้วเขาไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวไม่ได้เลยอยู่ดีเขาเปลี่ยนเลนมาเลย
เรามาเร็วไหม ผมผมอะ มันใกล้ไฟเขียวแล้วไงพี่
ผมผมก็มาเร็วอยู่ประมาณร้อยร้อยหน่อยหน่อย
มันมีกล้องหน้ารถอยู่ครับ อืมเขาบอกว่ามันกระทันหัน
เขาก็มาเร็วเขาก็มาเร็วแบบร้อยกว่า
เขาก็เล่าในลักษณะเดียวกันตามกล้องวงจรเอ่อ
ตามกล้องหน้ารถที่คุณผู้ชมได้เห็นเลยนั่นแหละค่ะ
ว่านี่แหละมอเตอร์ไซค์เขาเปลี่ยนเลนตัดหน้ากระทันหันจริงๆนะคะ

ลากร่างหญิงสาวคนขี่จักรยานยนต์กระเด็นไปไกลกว่า ยี่สิบ เมตรเลยนะคะ
เธอก็เจ็บสาหัสค่ะตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่นะคะ